ข่งซีเกมนะคะก็อีกไม่นานนี้ใกล้จะเปิดฉากแล้วนะคะโดยเจ้าภาพฟิลิปปินส์ก็ได้มีการจำหน่ายบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันออกมาแล้วนะคะซึ่งซีเกมครั้งที่สามสิบนะคะที่ฟิลิปปินส์ก็มีการจำหน่ายจำหน่ายตั๋วแล้วเมื่อวานนี้เป็นวันแรกก่อนที่จะมีการจำหน่ายเต็มรูปแบบแบบทั่วประเทศวันที่สิบห้าตุลาคมนี้ค่ะ โครับ ครับ ดย
กีฬาที่มีการจำหน่ายตั๋วผ่านทางออนไลน์ชุดแรกนะคะก็เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมไม่ว่าจะเป็น
ดมินตัน บาสเกตบอลสามคูณสามนะคะ บิลเลียด มวย ฟันดาบ ฟุตบอลชาย ยิมนาสติก คาราเต้โด แล้วก็ วูซู
ราคาจะขึ้นอยู่กับสนามแข่งขันและสถานที่จัด
อยู่เพียงแค่ ห้าสิบ เปโซหรือว่าประมาณ สามสิบ บาท
ส่วนราคาแพงสุดจะอยู่ที่ สามร้อย เปโซหรือประมาณ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท

ราคาเริ่มต้น หนึ่งพัน เปโซนะครับหรือประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท
และอีกราคา หนึ่งพันห้าร้อย เปโซหรือราวๆ แปดร้อยแปดสิบห้า บาทครับ
ก็ใกล้ที่จะเปิดฉากแล้วอย่างที่บอกไปนะคะ
พฤศจิกายนถึงสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะคะ
ซึ่งในครั้งนี้นะคะมีทั้งหมด ห้าสิบหก ชนิดกีฬาด้วยกัน
อีเวนต์ใน สี่สิบสี่ สนามใน สาม เมืองนะคะครับ